ไปดูความคืบหน้าที่อุทัยธานีนะครับ

ที่มีลูกเขยคนนึงเขาก็น้อยอกน้อยใจ
ภรรยาขอเลิกตามไปง้อไม่ยอมคืนดี

ตัวเขาก็พยายามจะฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้

ทำไปแบบนั้นนะฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้าน
ของนายนุกูลมูลลอนโลยอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยเป็นคลิปนี้
คุณผู้ชมตำรวจถ่ายเอาไว้เขาเนี่ยไปยิงแม่ยายคือนางประ
นองจนบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไปอยู่ตรงนี้เอาปืนกระบอก
นั้นน่ะจ่อยิงกะว่าจะฆ่าตัวตายหนีความผิดตำรวจ
เกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลสุดท้ายต้องไปอุ้มลูกสาวเขาอายุ
เจ็ดขวบเนี่ยมาเกลี้ยกล่อมด้วยลูกพูดคำนึงนะฮะ
พ่อยอมเถอะยอมมอบตัวเถอะหนูจะมาหาบ่อย
อะไรประมาณนี้สุดท้ายก็ยอมใจอ่อนลงมาครับ

พ่อขึ้นมาพ่อยอมมอบตัวซะ แล้วหนูจะไปเยี่ยมบ่อยๆ มา เออเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มา
เออ ฮะ แข่งบนเดี๋ยวลูกตกไปเจ๊ เออดู มา
มาพ่อลูกกลัวพ่อดีป่ะ ทุกอย่างมีทางออกเชื่อพี่ พ่อมอบตัวหนูจะไป
เยี่ยมบ่อยๆแล้ว แล้วพอถ้าเกิดพ่อไม่มีใครแต่พ่อก็ยังมีย่า แล้วก็
จริงแล้วคลิปนี้เราให้ชมเมื่อวานไปแล้วแต่อยากให้ชมอีก
หลายคนบอกว่าชมแล้วน้ำตาแบบไหลเลยอะ
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาก็ยังคงคุมตัวนายนุกูลเอาไว้นะครับ

ตัวเขาเองก็สีหน้าสีตาเคร่งเครียด
คือมันกดดันมากกับเรื่องในครอบครัว
รับผิดขอโทษลูกขอโทษเมีย
นวนเหตุที่ก่อเหตุมันมาจากความกดดันคำพูดของแม่ยายที่ด่าเขาหนักมากเลย
แล้วเขาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาครับ
พอกดดันมากมันก็ระเบิดขึ้นมาก็เลยก่อเหตุนะฮะ
จริงแล้วเขาแยกทางกับภรรยาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
แต่ยังไม่ได้หย่ากันภรรยาบอกว่าตัวเขาเองติดยาด้วย
ก็เลยอยากจะขอเลิกอะไรประมาณนี้นะฮะ
ส่วนอาการความคืบหน้าของแม่ยายเนี่ย

ตอนนี้ก็อาการก็ยังคงทรงตัวครับยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ก็มีการผ่าตัดไปแล้วอาการล่าสุดก็ปลอดภัยนะครับ